จังหวัดเลยมีคนไปพบศพผู้หญิงคนหนึ่งเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ถูกฆ่าเสียชีวิตอย่างโหดเยี่ยมแล้วก็เสียชีวิตอย่างสยดสยอง
แต่ว่าร่างกายเธอนั้นถูกโอ้โหทำร้ายอย่างหนักมากคุณผู้ชม
แล้วที่สำคัญเงินสดที่เก็บอยู่ในห้องก็หายไปด้วย

และมีรอยเล็บข่วนตายคาที่นอนในบ้านชั้นเดียวซึ่งเปิดเป็นร้านขายของชำในตำบลศรีฐานอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลย
เป็นคดีใหญ่ท้าทายตำรวจที่ต้องออกมาเฉลย
เช้าตรู่วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมตำรวจสภ.ภูกระดึงรุดไปชนะสูตรพลิกศพนางสาวดัชนี
ตรวจพบในห้องมีร่องรอยการต่อสู้หรือค้นทรัพย์สิน
ที่หน้าต่างกระจกห้องนอนถูกเปิดไว้กล่องเก็บเงินภายในบ้านมีแบงค์ยี่สิบ ห้าสิบและแบงค์ร้อยรวม แปดพันถึงเก้าพัน บาทหายไป
คาดว่าคนร้ายจะเข้ามาลักทรัพย์โดยเข้ามาทางหน้าต่างแล้วหลบหนีไป
เจ้าหน้าที่ส่งศพผ่าชนสูตรที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์ก่อนตั้งหลักไล่ล่าคนร้าย
นายบุญธรรมวัยหกสิบเจ็ดปีพ่อผู้ตายซึ่งอยู่ในอาการโศกเศร้าเล่าว่า
ตอนตีหนึ่งได้ยินเสียงคนร้องจึงตื่นมาดูไม่เห็นอะไรในบ้านผิดปกติจึงกลับไปนอน
จนกระทั่งตีสี่ไม่เห็นลูกสาวตื่นไปตลาดเหมือนทุกวันพอไปดูในห้องนอนก็พบว่าถูกฆ่าจึงได้รีบแจ้งความ
ชุดสืบสวนสภ.ภูกระดึงลุยสอบพยานและรื้อดูประวัติอาชญากรเก่าๆที่ผ่านมา
พบผู้ต้องสงสัยคือนายขจรวัยสี่สิบปีที่บ้านอยู่ห่างกันไม่ถึงร้อยเมตรโดยเมื่อสองเดือนก่อน
นายขจรเคยเข้ามาลักทรัพย์ในบ้านหลังนี้ได้เงินไป แปดพันห้าร้อย บาทแต่มีคนมาเจรจาเจ้าของบ้านเห็นเป็นคนบ้านเดียวกันจึงไม่เอาเรื่อง
และที่สำคัญตามตัวนายขจรมีร่องรอยบาดแผลคล้ายรอยขีดข่วนด้วยตำรวจจึงควบคุมตัวไว้สอบสวน
เมื่อคืนนี้ตอนที่มันร้องนั้นนึกว่าลูกคนอื่น

จะถึงตีหนึ่งประมาณสิบนาทีเหลือสิบ นาทีนี่แหละ ครับครับ
ผมก็เลยลุกมาเปิดไฟดูดูกรบ้านดูอะไรก็ดีอยู่

แต่ผมไม่เอกใจว่าไปปลูกลูกนะ
เข้าใจว่าลูกคนอื่นบ้านคนหลังอื่นเป็น
พยานซึ่งเป็นเพื่อนบ้านที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกันเล่าว่า
ได้ยินเสียงร้องเหมือนคนทะเลาะกัน
จึงเปิดประตูออกมาดูไม่เห็นอะไร
เข้าใจว่าเป็นเพื่อนบ้านที่ห่างออกไปประมาณอีกสองหลังทะเลาะกัน
จึงไม่สนใจปิดประตูเข้านอน
ยายไม่ได้เห็นยายไปเข้าห้องน้ำแล้วยายมาเปิดประตูนี้
ยายได้ยินว่า โอ้ย โอ้ย โอ้ย
สามครั้ง สามครั้งแล้วยายก็เลยพาหลานไปตรงนั้น
ไปยืนตรงนั้นแล้วดูไปบ้านหลังนั้นวะ

นึกว่าเขาไปเล่นไฮโลมาแล้วเขาตีกัน

ตำรวจยังบี้สอบปากคำนายขจร
ที่ยังให้คำตอบเรื่องบาดแผลรอยขวนในตัวได้ไม่เคลียร์
ส่วนศพของผู้ตายยังไม่ทราบว่ามีการล่วงละเมิดทางเพศหรือไม่
ต้องรอผลชนสูตรจากพอทอเพื่อความแน่ชัด
ในชั้นนี้นายขจรยังให้การปฏิเสธตลอดข้อหา
พนักงานสอบสวนจึงนำตัวภรรยาของเขามาสอบปากคำได้ความว่า
คืนก่อนเกิดเหตุสามีไปเล่นไฮโลกลับมาตอนเที่ยงคืน
ตนหาข้าวปลาอาหารให้กินแล้วเห็นสามีอีกทีเข้ามาบ้านประมาณตีสอง
ไม่ว่าใครจะเป็นคนร้ายนายขจรจะเกี่ยวข้องหรือไม่
ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานที่จะสาวถึงในชั้นต่อไป
แต่ในชั้นนี้ตำรวจแจ้งข้อหานายขจร
ฐานลักทรัพย์ที่เคยก่อเหตุไว้เมื่อสองเดือนก่อน
ถูกผิดไปวัดกันที่พยานหลักฐาน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน